คุณผู้ชมดูเรื่องนี้ดีกว่าอุทาหรณ์เลยนะคะ

หลอกเด็กผู้หญิงอายุสิบสองขวบบอกว่า
น้องก็อยากได้ผ่อนวันละยี่สิบน้องผ่อนไหวอะ

เดือนหนึ่งผ่านไปจากวันละยี่สิบเพิ่มเป็น
พันเป็นสองพันเป็นสี่พันเป็นห้าพัน
สุดท้ายไปขโมยเงินปู่ย่ามาผ่อนมือถือไปเนี่ย
มือถือไม่ได้ศูนย์เงินฟรี

นี่ค่ะผู้ปกครองของน้องวัยสิบสองปีคนนี้
มาร้องเรียนกับนายวิรพลรักเสมอวง
ซึ่งเป็นแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตนะคะ
แล้วก็มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนที่จังหวัดอุดรธานีด้วย
ผ่อนอีท่าไหนไม่รู้จ่ายไปเนี่ยสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท

น้องว่าพอจะเก็บเงินค่าขนมได้ก็เลยผ่อน
ผ่อนวันละยี่สิบไปเดือนหนึ่งแล้ว ครับ

จากเดิมวันละยี่สิบเนี่ยเป็นครั้งละหนึ่งพัน
รวมยอดที่ผ่อนไปครั้งแรกทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาท
ราคาถูกที่ว่าจะขายเนี่ย
ผ่อนไปเนี่ยหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนี่มันเกินมาเท่านึงแล้วนะ อ่าใช่
ยังไม่ได้เครื่องมีการทักมาหาน้องอีก
ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอะเอาเครื่องใหม่ไปเลย
นี่คือจะส่งมาเลยก็แทนอันเก่าที่เคยคุยกันไว้
ผ่อนเพิ่มค่ะจริงไอ้รอบแรกที่ผ่อนไปเนี่ยได้สองเครื่องแล้วนะ

น้องบอกน้องอยากได้มือถือมาใช้ก็เลยตอบตกลง
ผ่อนไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยสุดท้าย สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท
แล้วขโมยเงินปู่ย่ามาผ่อนด้วยนะ
สุดท้ายน้องก็ทวงถามไปหูพี่ผ่อนไปขนาดนี้แล้วได้หรือยังมือถืออะ
ยังอีกนะบอกต้องโอนมาอีก สี่พันแปดร้อย บาทถึงจะให้ เป็นค่าดูแลมือถือค่าติดตามค่าประกันอะไรใดๆ
น้องเลยบอกหนูไม่มีเงินแล้วพี่
เงินที่โอนไปก็ขโมยปู่กับย่ามาหมดเลยนะ
ทางนู้นบอกงั้นเดี๋ยวแจ้งความนะ
ถ้าไม่จ่าย สี่พันแปดร้อย บาทมาเนี่ยถือว่าผ่อนไม่ครบสัญญาเดี๋ยวจะแจ้งความ
กลัวมากก็เลยต้องตัดสินใจบอกปู่กับย่าไปว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น

พ่อของน้องเนี่ยเล่าบอกว่า
มีเจ้าของเฟสที่เป็นมิจฉาชีพที่โกงลูกเขาทักมาหาเขานะ
โทรศัพท์ทักมาทางเฟซบุ๊กบอกว่า
ลูกสาวคุณผ่อนโทรศัพท์ไม่ครบสัญญานะ
เอาเงินสี่พันแปดร้อยบาทที่เหลือมาให้ด้วย
พ่อก็เลยบอกไหนหลักฐานการผ่อนของลูกผม

แล้วรายละเอียดการผ่อนตกลงกันว่ายังไงราคาเท่าไหร่แบบไหน

บอกแค่ว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับน้องอย่างเดียว
แล้วก็จะโพสต์ประจานในโซเชียลแล้วเขาโพสต์ประจานจริงด้วย

ลูกผ่อนไปสามหมื่นห้าเนี่ยมันเกินราคาโทรศัพท์สองเครื่องไปมากแล้ว
ไม่เกินสองหมื่นด้วยซ้ำแต่ลูกผ่อนไปสามหมื่นห้านี่แทบจะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่

เงินก็เสียโทรศัพท์ก็ไม่ได้อย่างนี้เขาเรียกโกง
พูดเลยนะว่าเงินที่ถูกโกงไปเนี่ยมันเรื่องใหญ่มากสำหรับครอบครัวนะ
เพราะว่าถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียว
เพราะเงินก้อนนี้ปู่กับย่าเก็บเอาไว้เพื่อจะเอาไปทำนาปีนี้

ไปแจ้งความที่สพบ้านดุงนะคะ
ช่วงบ่ายคุณพ่ออัปเดตบอกว่า
น้าสาวของมิจฉาชีพ
ส่งมาทักบอกว่าพี่คือพ่อของน้องใช่ไหมคะ

คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครโกงใคร
หนูก็ถามน้องทุกวันกลัวน้องไปโกงคนอื่น

เขาบอกว่าสรุปแล้วเขาขอต่อรองผ่อนคืนเดือนละสามพันบาทได้ไหม
แต่พ่อน้องบอกว่าไม่ได้เพราะผมก็กู้เงินเข้ามาเหมือนกัน
ถ้าจะได้เนี่ยขอผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่นบาท
ตอนนี้ยังตกลงกันไม่ลงตัวนะคะ

ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะตกลงกันผ่อนคืนที่เท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย
ปู่ย่าเอ่ยอะไรก็เดือดร้อนกันไปหมดเลยค่ะ